คุณผู้ชมฮะสงสารคุณตาท่านนี้นะแหมชีวิตก็ยากลำบากอยู่แล้ว
ยังจะโดนเรื่องของการสวมสิทธิ์อีกนะฮะ

สงสารมากนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของคุณตามี เนี่ยฮะ
ชื่อจริงก็คือคุณตาสุนทรนพคุณนะคะอายุคุณตาเนี่ยหกสิบเก้าปีแล้ว
ซึ่งพื้นเพคุณตาเนี่ยเป็นคนอุดร
แต่ว่าคุณตามาทำมาหากินอยู่ที่สมุทรปราการ
แล้วก็มีภรรยาอยู่ที่นี่
ปักหลักอยู่สมุทรปราการสามสิบกว่าปีแล้วนะ
ถามว่าตาตามีจ๋าตาเคยกลับไปอุดรไหม
ตาบอกว่าไม่ตาไม่เคยกลับไปอุดรไม่เคยติดต่อกับญาติแล้ว
ซึ่งที่สมุทรปราการเนี่ยค่ะ
คุณตาอยู่ที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อ

มันเป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าเลย

ฝาบ้านข้างในก็ไม่มีดูหลังคาสิคะ
เบื้องก็หายไปสามแผ่นแบบนี้
ซึ่งตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปพูดคุยกับคุณตาเนี่ยนะ
ไปเจอสภาพทั้งเตียงนอนทั้งที่นอน
แล้วก็มุ้งเนี่ยมันขาดแบบเป็นรูเลยอะ

หลานของคุณตาเขาต้องเอาหนังสติ๊กกับคุณ

แต่จริงมันไม่ได้แล้วล่ะมันใช้งานไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่มันกันยุงไม่ได้แล้ว กันยุงกันแมลง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันกันอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วก็ไปเจอคุณตานอนติดเตียงอยู่แบบนี้
เพราะว่าปัญหาของคุณตาเนี่ยที่เจอนอกจากอาการป่วยแล้วนะคะ
คุณตาโดนสวมสิทธิ์บัตรประชาชน
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามคุณตาคุณตาตาจำได้ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยตาเคยทำบัตรประชาชนกี่ครั้ง
แล้วแล้วเนี่ยมีคนเอาบัตรประชาชนของคุณตาไปสวมสิทธิ์เนี่ย
ให้คุณตาเล่าให้ฟังค่ะฟังนะคะ
รู้ไหมเห็นได้ข่าวว่ามีคนเอาบัตรประชาชนคุณลุงไปสวม

แล้วเรารู้สึกยังไง รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเราตายไปแล้วมั้ง
ว่าจะกลับบ้านเขาก็เลยทันไหม
นี่ค่ะตาก็บอกว่าเขาคิดว่าตาตายไปแล้วมั้ง
แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

เราก็เลยไปถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ทัชกร
เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณสักห้าถึงหกปีที่แล้วเนี่ยนะ

ตอนเอาส่งโรงพยาบาลบางบ่อเนี่ยปรากฏว่าพอคีย์ชื่อไปในระบบ
ในระบบเนี่ยชื่อคุณตาถูกสวมสิทธิ์ค่ะ
ชื่อสกุลเป็นของคุณตาจริง
แต่รูปที่ปรากฏอยู่ในทะเบียนราชคุณเป็นหน้าของคนอื่น
แต่ว่าตอนนั้นยังโชคดีนะที่โรงพยาบาลให้รักษา
ในฐานะที่เป็นคนไข้อนาถาค่ะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์รอบนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณตามีเนี่ยเป็นอมภาษณ์
คือเดินไม่ได้มาตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วเลย
แล้วก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วภรรยาของคุณตาล่ะ
เห็นบอกว่าพอมาอยู่สมุทรประการแล้วก็ได้ภรรยาอยู่ที่นี่อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
เขาบอกว่าอ๋อภรรยาของคุณตาเนี่ยนะเสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วทุกวันนี้คุณตาอยู่กับลูกซึ่งเป็นลูกติดฝั่งภรรยา
ก็คอยดูแลเรื่องของการกินอยู่ให้กับคุณตาแต่ละวันเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอเห็นถึงความเดือดร้อนแบบนี้เรารู้ที่มาที่ไปแล้ว
ว่าคุณตาได้รับความเดือดร้อนเราก็เลยไปคุยกับประหลัดอำเภอ
ซึ่งรักษาราชการแทนในอำเภอบางบ่อนะคะคุยกับนายพุทธิพงศ์ม่วงศิลปะชัย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องรายละเอียดก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วมันมีความชัดเจนยังไง
คุณตาไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะคืนสิทธิ์ให้แน่นอน
เพื่อที่ว่าคุณตาจะได้มีสิทธิ์ในการรับการช่วยเหลือเยียวยา
เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือว่าสิทธิผู้สูงอายุอื่นต่อไปด้วย
ทีนี้ทางประหลัดก็ย้ำนะบอกว่าเรื่องแบบนี้จริงมันไม่ยาก
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเคสแบบนี้ได้รับการช่วยเหลือมาเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นฝากความหวังเอาไว้ด้วยนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยให้คุณตาได้รับสิทธิ์ตามเดิมด้วยนะคะ